ที่เราบอกไปเรื่องของการก่อสร้างสระว่ายน้ำ
ถ้าเกิดดูจากพื้นที่แล้วยังไงก็ผิดนะครับ
ในการก่อสร้างสระว่ายน้ำลุกล้ำออกไปในทะเลแบบนั้นนะครับ
แต่ว่าทำไมถึงมีการปล่อยให้สร้างจนเสร็จแล้วและสั่งให้มีการลื้อถอนที่หลังครับ
ติดตามประเด็นนี้พร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายเลยครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือปัญหาของประเทศไทยจริงๆ
ปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
เรื่องที่เป็นข่าวไปหยกในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
เรื่องโรงแรม มีสระว่ายน้ำลุกเข้าไปใน ในทะเลเนี่ยครับ
เห็นภาพก็อย่างที่เห็นในข่าวนะ
นะครับ คนงงกันทั้งนั้นมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
เจ้าของใหม่เขาก็ดีนะครับ เขาก็ยอมทุบ
แล้วเขาเริ่มลงมือทุบแล้ว
แต่สิ่งที่เขาบอกก็คือว่าเขาเนี่ยมาซื้อกิจการทีหลัง
เขาไม่รู้ ว่า แต่ก่อนนี้ อนุมัติ อนุญาตกันมาได้ยังไง
เมื่อเขา เขายอมรับอย่างนั้นก็ ก็ต้องอนุโมทนาสาธุด้วยว่า
เขายินดี จะแก้ปัญหาคือทุบทิ้ง ทุบทิ้ง

ก็คือว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ปล่อยมาได้ยังไง

ผู้มีอำนาจที่จะบังคับใช้กฎหมายเนี่ยไม่รู้
หรือว่ารู้แต่รู้เห็นเป็นใจ กับเจ้าของเดิมเขา
แล้วก็ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

ก็ทำถึงขนาดนั้นตัวเองมีหน้าที่เกี่ยวข้องอยู่ตรงนั้น
ไม่รู้เลยเชียวเหรอเป็นไปได้ไหม
สองถ้ารู้แล้ว ทำไมปล่อยให้เขาทำ

เรื่องของเรื่องก็คือว่าทำไมปล่อยให้เขาทำ
ลักษณะอย่างนี้ไม่ใช่เกิดเฉพาะที่ตรงนี้ที่เดียวหรอกครับ

เพียงแต่ว่ายังตรวจกันไม่เจอ

จ้งมา ไม่มีคนไปฟ้อง

ฉะนั้นนี่คือปัญหาของประเทศตรงที่ว่า ทำยังไง
คนที่มีหน้าที่มีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมาย
ถึงจะปฏิบัติหน้าที่ให้ตรงไปตรงมา
ไม่ฉะนั้นเรื่องแบบนี้ไม่เกิดหรอกครับ

อีกเรื่องหนึ่งที่ก่อเสม็ด
ที่เกาะเสม็ดก็ใกล้เคียงกันนะครับ
นี่เห็นว่ากำลังดำเนินการกันอยู่
กับสิ่งที่ผิดกฎหมายทั้งหลาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลุกล้ำทะเล
นี่ท่านผู้อำนวยการส่วนจัดการอุทยานแห่งชาติทางทะเล
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
บอกว่าขณะนี้รีสอร์ทหลายแห่งยินยอมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
ที่ลุกล้ำออกไปแต่บางแห่งขอให้มีการตรวจพิสูจน์ก่อน
จึงมอบหมายให้หัวหน้าอุทยานไปดำเนินการ
หากไม่ลื้อถอนภายใน สองสาม เดือน
จะดำเนินคดีอย่างเคร่งครัด
ส่วนความคืบหน้าในการรื้อท่าเรือขึ้นก่อเสม็ด
ซึ่งมีจำนวนอยู่ สิบเอ็ด แห่ง
ต้องไปดูว่าผู้ประกอบการ
มีการร้องไปยังสารปกครองกี่แห่ง
หากสิ้นสุดกระบวนการของสารปกครองแล้ว
ก็สามารถลื้อถอนได้ทันที
โดยเบื้องต้น เห็นว่าควรใช้ท่าเรือ
แล้วก็บอกอีกว่าในสัปดาห์นี้
หัวหน้าชุดพญาเสือนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
จะลงพื้นที่อุทยานลำน้ำที่กระบุรีจังหวัดระนองอีกแห่งหนึ่ง
เพื่อดำเนินคดีผู้บุกรุกอุทยานในบริเวณเกาะขวางเนื้อที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่
โดยอดีตนักการเมืองชื่อดังในพื้นที่ครอบครองทำสวนยางกว่าหนึ่งร้อยไร่
แล้วก็มีการข่มขู่หัวหน้าอุทยานเจ้าหน้าที่จากส่วนกลาง
จึงต้องลงไปช่วยดำเนินคดีในส่วนของอาญา
นี่เห็นไหมครับ ยกตัวอย่างมาเพียงสองเรื่อง
ว่าถ้า เจ้าหน้าที่เอาจริงเอาจังเนี่ยไม่มีอำนาจอะไร ที่จะเหนือกว่าอำนาจรัฐ
ไม่มีอำนาจอะไรที่จะเหนือกว่าอำนาจกฎหมาย
เพียงแต่ขอให้เอาจริงเอาจังเท่านั้น ช่วงเวลาที่ผ่านมา ของรัฐบาลคอสช.
ไล่รื้อไล่ยึด คืนมาเป็นสมบัติของแผ่นดินเยอะแยะไปหมดในช่วงสองปี
แต่ว่า เราก็ไม่อยากจะให้ประชาชนมีความรู้สึกว่า อ้อ ที่ทำได้เพราะว่ามีรัฐบาลพิเศษ
มาจากอำนาจพิเศษ
ถ้าเมื่อไหร่มีรัฐบาลมาจากประชาธิปไตย มาจากการเลือกตั้ง
เลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงจะคืนกลับมาอีก
นักการเมืองจะมาใช้อำนาจอิทธิพล เข้าไปทำโน่นทำนี่ที่ผิดกฎหมายอีก
ข้าราชการประจำ ก็ไม่กล้าหือกับนักการเมือง
แล้ววงจรอุบาททั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ก็จะกลับคืนมาอีก
นี่คือประเด็นสำคัญนะครับ
ถ้าปล่อยให้สังคมไทยคิดแบบอย่างที่ว่านี้ มีปัญหาแน่
เราเนี่ยเดินตามเส้นทางสายประชาธิปไตย
อำนาจของประชาชนผ่านนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง
ฉะนั้นถ้าตราบใดที่ประชาชนคิดว่า

ดีกว่ารัฐบาลที่มาจากอำนาจประชาธิปไตยมาจากประชาชน

ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเข้าใจตรงกันก็คือว่า
ข้าราชการประจำ จะต้องตั้งอยู่บน บนความเที่ยงตรง
ใช้อำนาจกฎหมายอย่างเด็ดขาด
ทำให้เหมือนกับที่ทำในรัฐบาลพิเศษนี่แหละครับ

เอาจริงเอาจังอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
ข้าราชการประจำอาจจะบอกว่า

รัฐมนตรีมาจากพรรคการเมือง
ข้าราชการประจำก็ไม่กล้ายุ่ง

เกี่ยวข้องโยงใยมีเส้นมีสายอยู่กับนักการเมือง

อันนี้ก็ปัญหาของข้าราชการประจำเอง

จะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา

ก็แน่นอนว่าอาจจะ อาจจะถูกย้าย
อาจจะไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง

แต่ว่าอย่าลืมว่าสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ

ใครที่ไปทำอะไรผิดกฎหมายไว้เนี่ย
โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนี่แหละครับ

คนไทยเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ห้าสิบหกสิบล้านคนนะครับ

โทรศัพท์เนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวได้ทุกคน
ใครจะไปทำอะไรจากนี้ไป
ผมว่านักการเมืองก็ต้องระวังตัว
เพราะว่ารัฐบาลนี้ได้ทำให้เห็นแล้วว่า

มันถูกลื้อถูกล้างได้โดยอำนาจพิเศษ
ถ้านักการเมืองมาแล้วทำแบบเดิม

ข้าราชการประจำเนี่ยสำคัญที่สุด
เพราะนักการเมืองเวลาเขามาใช้อำนาจ
เขาใช้อำนาจผ่านค่าราชการประจำนะครับ

เขาใช้อำนาจผ่านอธิบดี

เขาไม่มีอำนาจที่จะไปทำอย่างนั้นได้
แต่ว่าค่าราชการประจำตั้งแต่ประหลัดอธิบดี
กล้าที่จะตรงไปตรงมาไหมล่ะครับ

ถ้าสังคมคอยจับตามองอย่างนี้
สังคมจะเปรียบเทียบว่าในช่วง
ของรัฐบาลที่มาจากอำนาจพิเศษ
แก้ไขสิ่งผิดกฎหมายได้ตั้งเยอะแยะ
แต่ว่ารัฐบาลที่มาจากอำนาจประชาธิปไตย

ฉะนั้นข้าราชการประจำต้องกล้ายืนให้ตรง
แล้วรับรองได้ว่าเรื่องที่
เละเทะเลวร้ายมาในอดีต
แล้วมาแก้ปัญหาได้ในช่วงของรัฐบาล

มันจะไม่กลับมาเป็นปัญหาแน่นอน
นี่เพียงยกตัวอย่างสองเรื่องเท่านั้นนะครับ

กว่าจะถึงมีการเลือกตั้ง
ยังจะมีเรื่องการไล่
การยึดการทวงคืน

จะกล้าที่จะรักษาอำนาจตามกฎหมาย

อนุญาตอนุมัติที่ผ่านมายังไง

เพราะว่าตอนนี้เขากำลังไล่เช็คบินกันอยู่ว่า

เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอนุมัติ

และถึงเวลาขึ้นมาเขาก็ต้องเอาตัวมาสอบสวน

แต่สิ่งที่จะพูดวันนี้สรุปว่าก็คือว่า
อย่าให้ประชาชนเข้าใจว่า
อยู่ภายใต้รัฐบาลพิเศษ
สิ่งผิดกฎหมายถูกปราบปราม
อยู่ภายใต้รัฐบาลที่มาจากระบบการเลือกตั้ง
สิ่งผิดกฎหมายสามารถดำรงคงอยู่ขึ้นมาได้

ว่าเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ย

เวลาขออนุญาตต้องสร้างต้องเสนอแบบแปลน

คนที่เห็นแบบแปลนต้องรู้ทันทีว่าเฮ้ยนี่มันมันทะเลนี่

ครับที่พัทยามีอะไรแปลกเยอะครับอยู่ขึ้นมา
บนแหลมบนเขามีคอนโดแท่งๆขึ้นมาเนี่ย
ฝรั่งบางค่ามาเขาก็งงว่าเอ๊ะชายทะเลทำไม
บนเขาทำไมปล่อยให้มีคอนโดอย่างนั้น
อาจจะไม่ผิดแต่ว่ามันเป็นทัศนียภาพอุจาด